เล็กบอลชายทีมชาติไทยนะครับ
ล่าสุดนั้นพวกเขาก็ลงฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นครับ
จะเจอกับอีรานในวันพรุ่งนี้ครับ
วันนี้นะครับการแข่งขันนั้นหยุดพักหนึ่งวัน
แต่ว่าทัพนักตบลูกยางชายไทยนะครับ
ยังคงลงทำการฝึกซ้อมอย่างเข้มข้น
ที่โรงยิมเทศบาลห้าศูนย์กีฬาจังหวัดนครปฐม
เพื่อเตรียมตัวเจอกับอีรานในวันพรุ่งนี้นะครับ
โดยนาวะอากาโทมนชัยสุภาจิรกุลหัวหน้าภูมิสอน
ก็เน้นให้ลูกทีมนั้นซ้อมรับเสิร์ฟ

โดยยอมรับว่าเกมในวันพรุ่งนี้เป็นงานที่ยาก

แต่ทั้งนี้คำชับให้กับลูกทีมนั้น

ที่จะเข้ามาชมเกมการแข่งขัน
เราจะใช้ผู้เล่นหลักก่อนนะฮะ

ดูสถานการณ์อาจจะปล่อยดาวรุ่งลงไปเล่นบ้าง

อีกคู่หนึ่งระหว่างคาซัคสถานกับญี่ปุ่น
ซึ่งใครแพ้เราก็ต้องไปน็อกกับเขาอีก

เราอาจจะไปเจอคาซักอีกเที่ยวหนึ่ง
หรือไม่ก็เจอกับญี่ปุ่นเพราะดูแล้วเนี่ยมันก็หนักทั้งคู่นะครับ ศึก เอส เอ็ม เอ็ม วอลเลย์บอลชาย เอ วี ซี Cup เอสโคล่าครั้งที่ห้ารอบแปดทีมสุดท้ายนะครับทีม
จะพบกับอิหร่านแชมป์ของกลุ่ม B ในวันพรุ่งนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาก็จะถ่ายทอดสดทางแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play และกล่อง เอ ไอ เอส Play Box ครับ